ทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทางรัฐสภานะครับ

เพราะนี่มันแทบจะเป็นโอกาสเดียว

ไม่ว่าท่านจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม

การอภิปรายไม่ว่างใจมาตราหนึ่งร้อยห้า

รัฐบาลไม่เคยคิดจะฟังเสียงของประชาชน

เปรียบดั่งคำพูดจาที่สวยหรู

หากทุกคนลองมองย้อนไปดูตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ

ที่เรียกได้ว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญ

การท่องเที่ยวถือเป็นปอดของเศรษฐกิจไทย

แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่วินาทีแรก

แล้วเสียโอกาสทางเศรษฐกิจไปมากมาย
เราเสียความสามารถในการแข่งขันทุกด้าน
เราเสียบุคลากรที่เป็นมันสมองของประเทศ
และเรากำลังจะเสียคนในอนาคตไป
เพราะอัตราการเกิดที่ลดลงอย่างมาก
ไม่มีใครอยากเกิดในยุคนี้

ใช้ชีวิตกับรัฐบาลชุดนี้อีกต่อไป

กับรัฐบาลแห่งความสิ้นหวัง

เป็นความมืดที่อุดตันทางออกของประเทศ

เป็นเรื่องดีครับที่เราพยายามเปิดประเทศ

ที่เรามีระบบการรับนักท่องเที่ยวที่ซับซ้อน

เป็นพันธนาการที่ผูกติดกับนักท่องเที่ยว
ที่ว่าง่ายที่สุดยังมีหลายขั้นตอน

และรายละเอียดการชำระเงินค่าใช้จ่ายมากมาย

รัฐบาลได้ออกพรกรฉุกเฉินถึงสองฉบับ

และสังคมรวมกัน สี่แสนล้านบาท
ซึ่งมีการอนุมัติไปแล้ว สามจุดสอง แสนล้านบาท

ความมืดที่สามความมืดค่าครองชีพ

ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันราคาหมูราคาอาหารราคาต้นทุนวัตถุดิบต่าง

ไหนยังจะมีซ้ำเติมประชาชนด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่าง

ราคาต้นทุนสูงเงินเฟ้อหนัก

สี่ความมืดด้านทางสิ่งแวดล้อม
จากประเทศไทยของเรามีวิกฤตทางสิ่งแวดล้อมมากมาย

เรื้อรังที่ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจ

จังหวัดเชียงใหม่ของผมและคนไทยทั้งประเทศ

สุขภาพถดถอยนักท่องเที่ยวจางหาย

เพราะรัฐบาลไม่เคยใช้ใจในการบริหารประเทศ

ทำให้คนไทยต้องตายผ่อนส่งไปเรื่อย
อีกทั้งปัดตกพรบอากาศสะอาดเป็นว่าเล่น
เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่าพรบอากาศสะอาด
เพื่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของผม

จะถูกท่านปัดทิ้งและโยนทิ้งลงถังขยะอีกหรือไม่
ห้า ความมืดด้านสาธารณสุข ซึ่งบุคลากรสาธารณสุขเป็นที่ขึ้นชื่อของโลก
และเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพแต่สิ่งที่ผมกังวลคือความสามารถของรัฐบาล
ตรงกันข้ามกับบุคลากรดังกล่าวปัจจุบันฉีดเข็มสองได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
เข็มสามมีอยู่แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดได้อย่างไร
หก ความมืดของจำนวนนักท่องเที่ยวจากความมืด หนึ่งถึงห้า ที่ผ่านมา
จะเห็นว่าปัจจัยดังกล่าวเป็นการไล่นักท่องเที่ยวออกไปมากกว่าเหมือนยังไม่ได้ขึ้นชก
แต่ก็แพ้น็อกไปซะแล้วฮะ ปีหกสี่นักท่องเที่ยวรวมกันอยู่ที่ สี่จุดสอง แสนคน
ลดลงจากเหตุการณ์ปกติประมาณ เก้าสิบสาม เท่า หรือลดลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ยังไม่รวมรัฐที่ได้เปิดค่าธรรมเนียมใหม่คือค่าเหยียบแผ่นดิน
ซึ่งจะสร้างความลำบากให้กับนักท่องเที่ยวที่จะตัดสินใจมาไทยหรือไม่
ประเทศไทยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เป็นการดับฝันและขุดหลุมฝังผู้ประกอบการ
ประเทศไทยเคยติดอันดับหนึ่งของโลกแต่ล่าสุดตกมาเป็นอันดับเจ็ดสิบเอ็ดของโลก
เจ็ด ความมืดด้านรายได้ของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะรายได้ของการท่องเที่ยวหายไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อีกทั้งรายได้ปีหกสี่และหกห้ารวมกันได้แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวรัฐบาลก็ฆ่าประชาชนโดยอ้อมไปรายวัน
เพราะรัฐบาลคือภัยความมั่นของประเทศชาติใช่หรือไม่
จากความมืดที่ผ่านมาสู่มันคลืบคานจนถึงที่รัฐบาลไม่เคยจะตระหนักรู้
ก็คือความมืดด้านที่แปดความยั่งยืนด้านการท่องเที่ยว
เทรนด์การท่องเที่ยวในอนาคตกำลังมาอย่างมากมายรัฐบาลได้เตรียมพร้อมอะไรไว้หรือไม่
อะไรคือแผนที่รัฐบาลจะตั้งไว้หรือรัฐบาลจะปล่อยเฉยให้ประชาชนต้องอดตายอีก
ท่านไม่ได้คิดหรือท่านคิดไม่ได้ครับ
ความมืดทั้งหมดที่รัฐบาลยัดเยียดให้ ทำให้พวกเราเหมือนถูกฝังทั้งเป็น
นี่คือเสียงของพ่อแม่พี่น้องผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่
ฝากผมมาถึงท่านด้วยเสียงสั่นเคลือและน้ำตาคลอ
ในวันที่ประเทศมีนักท่องเที่ยวรัฐจะขออะไรเราเราให้ท่านหมด
เราพร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐเสมอ
แต่วันนี้ในวันที่นักท่องเที่ยวหายไป
ทำไมท่านถึงทิ้งให้พวกเราอยู่เดียวดายให้เราแบกภาระอยู่ลำพัง
เกิดหนี้เกิดสินเกิดฆ่าตัวตายเกิดปัญหาเต็มท้องถนน
แต่อย่างไรก็ตามครับในความมืดมิดนั้น
พรรคเพื่อไทยของเราพร้อมจะเป็นแสงสว่าง
เป็นแสงสว่างของประชาชนเป็นแสงสว่างของประเทศไทย
ที่จะมอบให้พวกเราขอเสนอทางออกที่เรียกว่าแสงแห่งความหวังทั้งแปด
แสงแห่งพันธมิตรแสงที่จะเป็นสะพานเชื่อมสัมพันธไมตรี
ศักยภาพของประเทศผ่านการเจรจาทางการทูต

ขยายการเจรจาทุกระเบียงเศรษฐกิจ
เป็นการป้องปกป้องห่วงโซ่อุปทานเศรษฐกิจในภูมิภาค
และสร้างสถานะของคนไทยในในฐานะผู้เล่นระดับโลกอีกครั้ง

เพื่อไทยที่ผ่านมามีข้อเสนอแนะมากมายเหลือเกิน

ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเปิดฟื้นฟูและป้องกัน
มีการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำทุบกำแพงข้อจำกัดทางการเงินต่าง
พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว
เพื่อให้ผู้ประกอบการไทยต้องรอดแต่ท่านไม่ทำ

เราต้องสร้างความมั่นใจในด้านสุขภาพ
ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้เศรษฐกิจให้สูงขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์

เราต้องพร้อมเซตระบบการเข้าประเทศให้จบในขั้นตอนเดียว

จัดสรรเงินประกันและสร้างความมั่นใจและความสบายใจ
สร้างความทรงอิทธิพลของพาสปอร์ตและอิสระทางการเงินอีกครั้งในประเทศ

เราจะผลักดันเทคโนโลยีที่สร้างความสะดวกสบายและประสบการณ์ใหม่

เพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลก

รัฐบาลจำเป็นต้องสร้างมืออาชีพรุ่นใหม่ส่งเสริม

แสดงฝีมือวิชาให้เยาวชนรุ่นหลังคนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ได้ต่อยอด
และพัฒนาประเทศไปควบคู่กัน

คือสิ่งที่จะทำให้เกิดการพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยว
และพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงของประเทศ
แสงสว่างรุ่งอรุณแห่งการพัฒนาท่องเที่ยวแห่งการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะนโยบายทะเลห้าสีที่เคยอภิปรายไปนะครับ

และการอัพเลเวลผู้ประกอบการ
โดยการติดอาวุธการแข่งขันการท่องเที่ยว
ให้มาอยู่ระดับหน้าของโลกอีกครั้ง

ท่านครับหากรัฐบาลเป็นหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
จำนวนนักท่องเที่ยวปีหกสี่จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านคน
มากกว่าที่รัฐบาลทำถึงสี่สิบสี่ล้านคน

มากกว่าที่รัฐบาลคาดการไว้ สามสิบเก้า ล้านคน

จะทำรายได้จากการท่องเที่ยวถึงสองล้านล้านบาท
มากกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำถึงเจ็ดเท่า
และปีหกห้ารายได้จะเป็นสามล้านล้านบาท
มากกว่าการคาดการณ์ของรัฐบาลอีก สองจุดห้า เท่า
ท่านครับ รัฐบาลครับนายกครับ

แต่รัฐบาลกลับทำเป็นใจดีสู้เสือ
แล้วปล่อยให้ประชาชนและเศรษฐกิจของปากท้อง

ถึงความล้มเหลว ความไร้น้ำยาใครและความไร้ความสามารถของรัฐบาลในการบริหารในภาคการท่องเที่ยวของไทย และสิ่งนี้จะนำไปสู่จุดจบของรัฐบาล ความมืดมนที่รัฐบาลได้ทำไว้ใกล้จบลงแล้วครับ

ตอนนี้ขอให้ท่านนั่งวิเคราะห์และ ทบทวนนะครับ

มีใครเหมาะสมมากกว่าท่านมากมาย

และไตรตองความมืดมนต์ที่ท่านได้สร้างไว้

พรรคเพื่อไทยพร้อมมานานและพร้อมมาเสมอครับ
สุดท้ายนี้ผมมีของขวัญเล็กน้อยมาฝากท่าน

ไม่ใช่มาจากพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง

จากนายกรัฐมนตรีที่ไม่เคยเห็นหัวของประชาชน
นายกรัฐมนตรีที่ทอดทิ้งประชาชน

ใบแดงนี้ไม่ใช่แค่ไล่ท่านออกจากสภา
ไม่ใช่แค่ไล่ท่านออกจากการบริหารประเทศ

จากความทุกข์ความยากความเจ็บความจน